มีเรื่องที่กล่าวหาตำรวจสงขลาอีกแล้ว
เพราะว่าผมต้องใช้คำว่ากล่าวหาก่อนนะครับ

แล้วมีการอ้างว่าตำรวจที่นั่นเนี่ย
เรียกรับเงินหนึ่งล้านบาท

เหมือนคล้ายเรื่องของซ้อปลาเนี่ยนะฮะ

จากเหตุเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

เข้าจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น

พบของกลางนะครับเป็นยาอีแล้วก็ยาเค

ล่าสุดนะครับร้อยตำรวจขออภัยครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพิเชษสมัครจันทร์

รักษาราชการแทนผู้กำกับการ

ไม่มีนะไม่มีไม่มีการ

กระแสข่าวแต่อย่างใดผู้ต้องหาทุกคน

การจับกลุ่มนะครับตำรวจได้รับแจ้ง
บอกว่ามีวัยรุ่นมามั่วสุมกันนะ

เป็นการเปิดห้องพักในร้านอาหารแห่งหนึ่ง

พบว่ามีวัยรุ่นชายสิบสี่หญิงห้า

เพื่อหาสารเสพติดม่วงครับ
ออกมาสีม่วงสิบสี่คน

ยืนยันผลได้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ คือเข้าใจว่าว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ประกอบว่าพวกน้องๆเขาอายุยังไม่เท่าไหร่คุณพ่อคุณแม่ก็
เป็นห่วงเรื่องเงินเรื่องทอง อาจจะมีการพูดบ้างแต่ขอยืนยัน ทุกคน อยู่ในห้องควบคุมผม แล้วก็ตามนโยบายของตลหรือผู้บัญชาเขาพอดี
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดก็ก็มีนโยบายว่าว่าว่าเรื่องการประกันตัวก็ก็ให้พิจารณากันให้ดี เบื้องต้นนะครับได้แจ้ง
ห้ามรวมกลุ่มแล้วก็มีความผิดตาม

สำหรับบุคคลที่มียาเสพติดอยู่ในร่างกาย

ไปยังศาลจังหวัดสงขลาพรุ่งนี้

ติดต่อหาคนที่อ้างบอกที่ตำรวจเรียกรับหนึ่งล้าน
กับการปล่อยตัวเนี่ยเพื่อจะตรวจสอบข้อที่จริง
ก็ยังไม่ได้รายละเอียดแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนผู้ปกครองบางส่วนเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีการเรียกรับเงินจริงหรือไม่ครับ